ตามกันเรื่องของคดีเสียแป้งกันหน่อยนะคะ
วันนี้เรายกให้ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะฮะ

วันตามนี้เลยยังคงล่องหนเสียแป้งอยู่บนเขาหรือเปล่า

นี่แหละฮะที่เราต้องยกข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เลย
เพราะว่ามันมีหลักฐานอะไรต่างหลักฐานใหม่อะไรเพิ่มเติมมาเยอะเลย
แล้วก็เป็นการเข้าใกล้ตัวเสียแป้งหรือยัง
ทั้งรอยเท้าทั้งซองขนมต่างๆแล้วมันจะนำไปสู่การจับกลุ่มตัว

ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นภาพเลย
ตกลงใช่รอยเท้าเสียแป้งหรือไม่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปพบนะคะ
แล้วคาดแบบนี้ว่าต้องเป็นของเสียแป้งแน่นอนค่ะ
ซึ่งจุดที่ไปพบเนี่ยห่างจากบริเวณน้ำตกท่าช้างค่ะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอตะหมวดที่พัทธลุงนี่แหละ
เป็นรอยลักษณะเหมือนเดินลงมาจากบริเวณบนเขานะคะ
หยุดตรงบริเวณแอ่งน้ำของน้ำตกค่ะ
จุดที่พบเนี่ยมันจะมีโขดหินเนี่ยสลับซับซ้อนกันไป
แล้วก็เป็นเส้นทางของน้ำตกท่าช้างนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปตรงจุดนี้ได้
ทำไมตำรวจถึงคิดว่านี่เป็นรอยเท้าของเสียแป้ง

เพิ่งเกิดขึ้นก่อนเจ้าหน้าที่ไปพบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น
นี่เป็นภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐของเราได้มานะ
ใช่ค่ะสาเหตุที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าของเสียแป้ง
เพราะเขาห้ามชาวบ้านขึ้นไง
แล้วรอยเท้ามีขนาดเท่ากันลักษณะใส่รองเท้าหนึ่งข้าง

แล้วเจ้าหน้าที่เขาห้ามไม่ให้ชาวบ้านขึ้น

ส่วนเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ใส่รองเท้า
ไม่มีใครเดินเท้าเปล่าแน่นอน
แต่อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะ
ว่ารอยเท้าที่อยู่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
รอยเท้านี้ถ้าเกิดทำเนี่ยวาดมาให้
รอยที่มีนิ้วเท้ามันคือเท้าข้างขวาถูกไหมคุณ ใช่ฮะ
แล้วเท้าข้างขวาแต่มันไปอยู่ฝั่งซ้าย
กับรอยเท้าที่อยู่ขวาสุด
เหมือนใส่รองเท้าอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเท้าข้างขวาเหมือนกันด้วยหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องสืบต้องพิสูจน์
แต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่ไทยรัฐของเราได้มา
แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ว่านี่เป็นหลักฐานว่า
ถ้าเป็นรอยเท้าเสียแป้งจริงมันเกิดใหม่

แสดงว่าเสียแป้งน่าจะเหยียบย่ำตรงนี้
ก่อนเจ้าหน้าที่มาถึงไม่เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่หัวหน้าหน่วยฉลามทองปัตตานี
เป็นชุดสยบศึกนะคะก็บอกถึงรอยเท้านี้
บอกว่ามันชัดเจนมากแต่เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์ค่ะ
แปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเป็นรอยเท้าของเสียแป้งคือทางเราก็
รอเข้าพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งของของของวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมหัวหน้าชุดของ
ฉลามทองปัตตานีนะครับ ก็ยังยังยังยังไม่ฟันธงได้
แต่ว่ายืนยันว่าพบรอยเท้าจริงนะครับพบรอยเท้าจริงรองเท้า
รอยเท้าที่ไม่ใส่รองเท้านะครับเป็นเป็นเป็นเท้าเปล่านะครับเป็น
เป็นเป็นรอยเท้ารอยเท้าจริงยืนยันนะครับว่าเป็นพบเจอรอยเท้าจริง
แล้วก็ผ่านฝนมันมันโดนฝนหรืออะไรไหมครับ
คือรอยเท้าอันนี้คือถ้าถ้าถ้าดูจากรอยเท้านี่คือไม่ต่ำจาก
ประมาณสักประมาณห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
คือจะไม่เจอรอยเท้าที่ โดนฝนชำระล้างให้เป็นรอยเท้า
อันนั้นนะครับเป็นยังเป็นรอยเท้าใหม่ใหม่
น่าจะเป็นรอยเท้าใหม่ถ้าเป็นรอยเท้าเสียแป้งจริงนะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่อาจจะตามเจอนะ

เพราะเจ้าหน้าที่ไปเจอถุงขนมค่ะ
พบอยู่ใกล้กับน้ำตกเขาหัวช้าง
ก็ห่างจากจุดที่เคยปะทะกันเนี่ยนะคะ
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยข้ามมาทางอำเภอตะโหมดนะคะ

ถุงขนมหรือหลายอย่างที่ดูเป็นลักษณะของกินมีอะไร

มีสีแดงสามซองสีเขียวหนึ่งซอง
แล้วมีเป็นซองขนมชนิดเดียวกันที่พบในขนำของในพริกด้วยคุณ

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะที่ขนำของในพริกเนี่ยเป็นจุดพักค้างแรงคืนแรกของเสียแป้งหลังจากหลบหนีมา
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ปฏิปต่อแบบนี้นะฮะ
ว่าก่อนหน้านั้นเคยพบซองขนมแบบนี้ในขนำนะครับ

แสดงว่านี่เป็นเสบียงของเสียแป้ง
แล้วก็ดูเรื่องของมดที่มันไต่นะ
มดที่มันไต่ขนมเนี่ยมันเพิ่งไต่
แสดงว่าซองขนมเพิ่งเปิด

ซองขนมเพิ่งเปิดเสียแป้งเพิ่งกินแล้วก็เพิ่งทิ้ง
แล้วเหมือนกลับกลายเป็นว่าซองขนมมันใหม่
คือขณะที่ว่าประมาณสิบนาทีสิบห้านาที

ใกล้ตัวเสียแป้งเข้าไปทุกทีทุกทีหรือเปล่า
ใช่ค่ะและเจ้าหน้าที่บอกด้วยว่านี่เป็นขนมที่เสียแป้งชอบกินด้วยนะคะ
ทีนี้แน่นอนว่าผู้สื่อข่าวของเราก็จะต้องไปดูก่อนว่าบริเวณแถวนั้นมีร้านที่ขายขนมแบบนี้หรือไม่
ก็ไปสำรวจตรงบริเวณตลาดแยกหัวถนนค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอปะเหลียนนี่แหละ
ปรากฏว่าเจอร้านที่ขายขนมนี้นะคะมีสองร้านเท่านั้นคุณ
อืมเนี่ยค่ะอ่าส่วนอีกร้านเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเป็นของชาวบ้านเจ้าของร้านบอกว่านานๆทีถึงจะขายหมดนะ

และช่วงที่ผ่านมาไม่เคยมีใครมาซื้อแบบเยอะ
แบบยกโหลหรือครั้งหนึ่งหลายห่อยังไม่มีนะ
เพราะว่าที่เจอหลักฐานในป่าคือโอ้โหหลายซองหลายห่อเลยนะ

คนสนิทของเสียแป้งเคยให้ข้อมูลมา
เขาชอบกินอะไรที่เป็นคุกกี้อะไรแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกอย่างนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดหลักฐานใหม่กันเลย
กรณีที่เจ้าหน้าที่ไปพบเจอบนป่าเขาบรรทัศน์เนี่ยนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะหลักฐานต่างเหล่านี้
จะเป็นแผนลวงหรือไม่
จะเป็นแผนลวงหรือไม่นะฮะเพราะว่าเสียแป้งเนี่ยมีคนตั้งสันนิษฐานว่า
อาจจะออกจากป่าเขาบรรทัศน์ไปแล้วด้วยซ้ำ นะครับ ค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กันต่อ
สำหรับวันที่เก้าในการตามไล่ล่าเสียแป้งนี้นะครับ
ติดตามรายงานสดได้จากคุณนัทวินทองย้อยคุณแซคนะครับ

บรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียืนอยู่นะครับ
คือที่บริเวณน้ำตกท่าช้างจุดที่ขึ้นไปบริเวณด้านหลังของผมเนี่ย
คุณผู้ชมครับ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ชาวบ้านขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็มีทางพังเจ้าที่เนี่ยมีการลาดตะเวนเท่านั้นคุณผู้ชม
เพราะว่าเส้นทางด้านบนนะครับมีการพบหลักฐานว่ามีรอยเท้า
ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีขึ้นไปสำรวจมา
คุณผู้ชมเป็นรอยเท้าลักษณะก็คือมีการถอดรองเท้าหนึ่งข้าง
แล้วก็เดินตีนเปล่านะคุณผู้ชมครับเท้าเปล่าเนี่ยหนึ่งข้างนะครับ
เหยียบอยู่ที่บริเวณทรายคุณผู้ชมซึ่งทางด้านเจ้าที่มีการวิเคราะห์นะครับ
บอกว่ารอยเท้าดังกล่าวเนี่ยมีการพบเมื่อวานตอนสิบสามนาฬิกา
แล้วหากย้อนไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงคาดว่าเป็นรอยเท้า
ที่เพิ่งจะเดินตอนเช้าเช้าเลยคุณผู้ชมครับแล้วเดินเข้าไปเนี่ย
ไปอยู่ใกล้กันกับบริเวณของแหล่งน้ำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการส่งข้อมูล
ไปให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบแล้ว
จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่นะครับบริเวณน้ำตกท่าช้าง
จังหวัดพัทธลุงพื้นที่ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ
เพราะว่าพบเบาะแสสองอย่างด้วยกันคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ก็พบแล้วนะครับ
ว่ามีซองขนมสี่ซองซองแดงสามซองแล้วก็ซองเขียวอีกหนึ่งซองนะครับ
หล่นอยู่บริเวณถัดขึ้นไปจากบริเวณน้ำตกท่าช้าง
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความสอดคล้องกันกับแหล่งข่าวที่ให้การยืนยันนะครับ
ทางด้านเสียแป้งชอบทานขนมลักษณะนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งมดเนี่ยเพิ่งจะเกาะที่บริเวณขนมเนี่ยได้ไม่นานเลยนะคุณผู้ชม

หรือว่าคนที่ต้องสงสัยว่าที่เราตามหากันอยู่ในตอนนี้
น่าจะอยู่ที่บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์
เหนือขึ้นไปบริเวณของน้ำตกท่าช้างนะครับ
และตอนนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่น้ำตกท่าช้างเนี่ย
ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอุปสรรคของเจ้าหน้าที่
ในการลาดตะเวนพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่ามีความยากลำบากเหมือนกันนะครับ

ไปดูนะครับว่าเจ้าที่เขามีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับปริมาณน้ำตกของท่าช้างนะครับ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาคเก้าด้วยนะครับ
ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วก็น้ำเริ่มที่จะเปลี่ยนสีเป็นน้ำสีขุ่นแล้วนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ในจุดนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูที่บริเวณจุดพักของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับภูทรภาคเก้า
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชุดลาดตะเวนนะครับบริเวณด้านหลังของเรานี่เลยคุณผู้ชมครับ
มีการตั้งเต็นต์ผ้าใบแล้วก็อาศัยเพลิงพักของทางเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีความยากลำบากก็คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ไม่เคยมีการสำรวจพื้นที่บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์ด้วย
ปกติก็จะอยู่การพื้นที่บริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายเหมือนกัน
เพราะว่าการที่จะขึ้นไปสำรวจทางด้านเสียแป้ง
ที่อาจจะมีความคุ้นชินพื้นที่กว่า
ก็อาจจะทำให้ต้องมีการระมัดระวังทุกอย่างเลยนะครับ

ตรงนี้เนี่ยทางพี่เจ้าที่ก็ฝนตกอยู่คุณผู้ชมครับ

ก็จะต้องมีการผูกเปรย์เอาไว้นะครับกับต้นไม้นะครับ
ข้าวของต่างก็จะอยู่บริเวณจุดนี้เลยนะครับ
แล้วก็การทำอาหงอาหารคุณผู้ชมครับ
การจุดไฟต่างๆเนี่ยก็ต้องจุดกันแบบนี้ฮะ
นี่คือสิ่งที่ทางด้านเจ้าที่เกือบทุกหน่วยนะครับ
ก็จะมี การฝึกยุทธวิธีแล้วก็การปฏิบัติในการเข้ามา
ยังภาคสนามนะครับในป่าเทือกเขาบรรทัดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมาถามพี่หน่อยพี่เมื่อคืนตกหนักไหมครับ

ตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลยยันยันเช้า
เป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องลาดตระเวนยังไงต่อพี่วันนี้
ก็ผลัดเปลี่ยนกันลาดตระเวนครับ ยอมต้องเปียกเป็นปกติธรรมดา
เพราะว่าทางใจอย่างบางคนมันไม่มีเสื้อฝนครับ
ก็ต้องพื้นที่เปียกก็ใส่ประจำไปเลย
ก่อนหน้านี้ลำบากกว่านี้ไหมที่ขึ้นไป
ลำบากกว่านี้ครับไม่มีวันแห้งสักวันเลยสี่วัน

เห็นว่ามีการพบรอยเท้าเมื่อวานวันนี้จะต้องมีการเพิ่มจุดลาดตะเวนยังไงบ้าง
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับเดินเดินขึ้นไปเรื่อย
เดินเดินสดหาเส้นทางไปเรื่อยครับ
ก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจหรือว่าเป็นรอยเท้า
ใครก็ต้องตรวจสอบไว้ก่อนครับ ส่วนลาดตระเวนก็เป็นปกติครับเพิ่มไปเรื่อยๆ
วันนี้จะขึ้นกี่โมงนะครับ วันนี้ยังไม่แน่ครับเพราะดูต้องดูน้ำก่อน
ถ้าเกิดน้ำน้ำป่ามาเนี่ยข้างบนจะลำบากลงมาไม่ได้
ไม่ได้ข้างล่างก็สนับสนุนขึ้นไม่ได้
เนี่ยคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกนะครับ
แล้วก็ปริมาณฝนเนี่ยตอนนี้ตกกันแบบโอ้โหแล้วก็หมอกลงอีกนะคุณผู้ชมครับ
มีความยากลำบากเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับ

ปักหลักอยู่ที่จังหวัดพัทธลุงจังหวัดตรังจังหวัดสตูล
หลากหลายพื้นที่นะครับในการไล่ล่าเสียแป้งนะครับ
เดี๋ยวในช่วงของข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากน้ำตกท่าช้าง

คุณแซคก็ไปทำหน้าที่ทั้งรายงานแล้วก็ทั้งสำรวจตรวจสอบ

วันนี้น้ำป่าหลากแรงที่สุดในเทือกเขาบรรทัศน์ด้วยนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ใช้เทคโนโลยีในการค้นหาตัวเสียแป้งด้วย
เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจ

ฮอจะบินอยู่จุดไหนรู้ไหมคุณ
เหนือน้ำตกท่าช้างโดยรอบประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร

นั่นแหละฮะคือวัตถุหรืออุปกรณ์ในการตรวจจับความร้อน
เป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้
แล้วทีนี้ปรากฏว่าสามารถที่จะตรวจจับความร้อนได้
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นความร้อนจากร่างกายของมนุษย์
เพราะว่าเครื่องตรวจจับนี้มันแยกได้เลยนะคุณ
อันไหนเป็นความร้อนของคนอันไหนเป็นความร้อนของสัตว

นี้ต้องขึ้นอยู่กับความต่างกันของอุณหภูมิ
ส่วนระยะทางที่สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด
จะเป็นระยะจากเฮลิคอปเตอร์สู่เบื้องล่าง
อย่างนี้ซูมเข้าไปประมาณสามกิโลเมตร
แต่ทีนี้อุปสรรคที่เจอก็คือเรื่องของฝนนะฮะฝนตกหนัก
ทำให้เจ้าหน้าที่เมื่อกี้อย่างที่เห็น
อาจจะบินรอบได้บางจังหวะบางเวลา
มันเสี่ยงไงกลัวว่าจะบินแล้วก็ไปชนต้นไม้เหมือนกัน
ไปดูเรื่องอุปสรรคฟังเสียงของนักบินหน่อยฮะ
ก็จะสามารถจำแนกได้เห็นคนเห็นสัตว์ได้ชัดเจนครับ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความเปรียบต่างของอุณหภูมิด้วย
แล้วทีนี้คือเบื้องต้นเนี่ยรัศมีแค่ไหนครับ
ถ้าระยะที่เห็นชัดเจนก็ประมาณสามกิโลครับ อืม
คือถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมองลงมาเห็นชัดเจนเลย

นี่นะฮะก็ถ้าปฏิบัติภารกิจ
ด้วยการบินฮอและใช้เครื่องตรวจจับความร้อนมันเป็นอันตราย

แต่ถามว่าถ้าเป็นกำลังไล่ล่าปูพรมค้นหานี่คุณ
ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษส่วนหน้าที่อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างพัทธลุงเนี่ย
โอ้โหก็มีเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าทุกสังกัดก็อีกหลายนายนะคุณ
อย่างที่เคยรายงานไป สี่ร้อย นายนะในการออกปฏิบัติการนะครับ
ไม่ลดละความพยายามในการตามตัวเสียแป้ง
จะมีอุปสรรควันนี้ทั้งฝนทั้งน้ำหลากนะครับ
อกจากนี้ยังมีชุดปฏิบัติการพิเศษสุนัขด้วยนะ
สะกดรอยในภารกิจค้นหาติดตามตัวเสียแป้งนะครับ
สุนัขตำรวจนี่สุนัขตำรวจโทคุณเขามียศนะฮะ
สุนัขตำรวจโทจากัวเพศผู้พันลาบันดอร์สีดำนะ
คอยทำหน้าที่เป็นสุนัขสะกดรอย
ส่วนสุนัขตำรวจตรีแนตตี้เพศเมียพันลาบาดอร์สีช็อกโกแลต
นี่นะฮะที่ลิ้นห้อยอยู่เนี่ยนะฮะ
ทำหน้าที่สะกดรอย
นี่คือเจ้าหน้าที่ใช้ยุทธวิธีทุกอย่างแล้วครับ
ค่ะแต่ก็ต้องดูนะว่าความเป็นไปได้สามทางของนักโทษแป้งเนี่ย
มันจะเป็นทางไหนได้บ้างเพราะอะไร
ตำรวจชุดไล่ล่าน่ะเขามีการเปิดเผยข้อมูลมาสามประเด็นเลยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดสรุปง่ายคือหนึ่งคือหนีไปแล้ว
เทือกเขาบรรทัศน์แล้วด้วยซ้ำ สองคือพรานป่าพาหนีและสามคือตาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาขยายกันหน่อยนะคะ
ว่าสามแนวทางความเป็นไปได้ของนักโทษแป้ง
ตำรวจชุดไล่ล่านายหนึ่งเขาให้ข้อมูลมาเนี่ย

อันแรกเนี่ยอาจจะหนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไป
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุปะทะค่ะลงมาเบื้องล่าง

เพราะว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันไปสู่พัทธลุงไปตรังไปสตูนได้
แล้วช่วงวันแรกหลังจากปะทะ
ยังไม่ได้มีกำลังเจ้าหน้าที่มาตั้งจุดตรวจแบบสี่ร้อยนายเยอะขนาดนี้

เพราะฉะนั้นอาจจะหนีออกจากเทือกเขาลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
อาจจะลงได้ทั้งทางป่าแล้วก็ทางน้ำนะ
ลำทานอะไรต่างที่มันลงมาถึงพื้นล่าง
ใช่ค่ะส่วนข้อสันนิษฐานที่สองก็คือ
อาจจะมีคนพาไปไหมคนในที่นี้หมายถึงพรานป่า

เพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ
บ้านในตระก็เป็นชาวพัทธลุงประมาณร้อยละหกสิบ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะเป็นพื้น เอ่อ เป็นพื้นที่ตำบลท่าแค
ที่ตำบลนาโนตแล้วก็พื้นที่ตำบลใกล้เคียงของอำเภอเมืองพัทธลุง

รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทธลุง
อันนี้นี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานที่สอง
นะว่ามีพรานป่าหรือชาวบ้านพาหลบหนีหรือเปล่า
และสามถ้าเกิดว่าไม่ได้หนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไปแล้ว

แป้งนาโนตอาจจะตายในป่าไปแล้วก็ได้

สิคุณคือคนที่โดนยิง
ถูกป่ะแล้วไม่ได้ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงขาสั้น
ป่าก็หนาวแล้วก็เย็นมากไม่ได้มีรองเท้า
กันรองเท้าเดินป่าไม่ได้มีมีดไม่ได้มีไฟแชค
ไม่มีคนนำทางเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ได้
เขาบอกว่าจริงจะดำรงชีวิตอยู่อยู่ในบนนั้นได้ไม่ถึงเจ็ดวันหรอก
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตเลยนะ ใช่

อันนี้ผ่านมาบนเทือกเขาบรรทัศน์เก้าวันแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานสามข้อของเจ้าหน้าที่ตำรวจพัทธลุง
ใช่ทีนี้เรื่องของเทือกเขาบรรทัศน์
และเส้นทางที่จะเข้าออกไปในพื้นที่บ้านตระ
หรือว่าบ้านในตระเนี่ยนะคะคือสี่เส้นทาง
เราเคยรายงานไปคุณผู้ชมมาดูสิ
เส้นทางไอ้เส้นทางแรกเนี่ยลำบากน้อยที่สุด
คือขึ้นจากควนไม้ดำที่ปะเหลียนของตรัง
จุดตรงนี้มันต้องใช้เวลาถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนะ
สักครึ่งชั่วโมงระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
แล้วก็เดินเท้าอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ส่วนเส้นทางที่สองค่ะเส้นทางอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
อันนี้มันต้องใช้เวลาถ้าเกิดเป็นเดินเท้านะคุณเป็นวัน

อันนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ต้องเดินเท้าเป็นวันเหมือนกัน
ส่วนเส้นทางที่สี่ก็คือบ้านตระภูผาเพชร

ก็เดินเท้าเป็นสิบกิโลก็ใช้เวลาเป็นวันนะคะ

เส้นทางนี้เอาตรงเจ้าหน้าที่ปิดล้อมเอาไว้หมดแล้ว
ยังไม่ได้เจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะ

ว่าจะหลบหนีลงมาจากป่าได้ยังไงหรือเปล่า

แต่ในเมื่ออุดไว้หมดก็ยังไม่เจอตัวเสียแป้ง
ฉะนั้นเนี่ยควรลองไปดูไปถามกับคนในพื้นที่กับชาวบ้านดูบ้าง
เขาคิดเห็นกันยังไงทำไมเสียแป้งถึงพรางตัวได้

คนหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมไปดูไปฟังคือลูกชายขุนพันธ

ขุนพันธ์เนี่ยเป็นตำรวจชื่อดังปราบโจรมาทั่วสารทิศคุณผู้ ชมค่ะครับ
แนะนำวิธีว่าเจ้าหน้าที่ต้องพรางตัว
แล้วคุณต้องดูวันเดือนปีเกิดเสียแป้งไปด้วย
แล้วเขาบอกว่าคือต้องเล่นศัยศาสตร์ด้วยกันนะ
ทำไมถึงแนะนำแบบนี้คุณผู้ชมคะ
ชาวบ้านแถวนี้นะคะที่เขาอยู่บนเนินเขา
เขาบอกว่าคือส่วนตัวหลายคนยังเชื่อว่าเสียแป้ง
อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แน่นอนค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีใครที่ชำนาญทางพาหลบหนี

แต่ถ้าหลบหนีคนเดียวเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้

ทีนี้ชาวบ้านค่ะที่เขาทำสวนยางคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ฝนตกชุกมาก
คือต้องมีการหยุดทำสวนไปก่อน
แต่การไล่ลากของเจ้าหน้าที่เนี่ยยืดเยอะออกไปนานค่ะ
อาจจะกระทบกับพวกเขาแล้วแหละเพราะเขาต้องประกอบอาชีพ
ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่าต้องอาศัยหน้าฝนทำสวนยางไม่ได้
ขึ้นขวาของป่าก็จะลำบากอันนี้ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ได้อีก
มีทั้งเรื่องของความคิดเห็นและเรื่องผลกระทบนะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกชายขุนพันธ์นี่แหละ

ตาหนุ่ยตาหนุ่ยณสันนะคะพันธรักษ์ราชเดชอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นลูกชายของขุนพันรักราชเดชค่ะ
อย่างที่บอกว่าขุนพันธ์เคยเป็นนายตำรวจชื่อดัง
มีวิชาอาคมปราบโจรโอ้โหมาทั่วสารทิศแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะทางด้านตาหนุ่ยตาหนุ่ยบอกเลย
คงจะต้องมีการพลางตัวแล้วแหละเจ้าหน้าที่
แล้วต้องให้ไปดูเลิกยามเอาวันเดือนปีเกิดของเสียแป้งมาดูด้วย
ตาหนุ่ยพูดคำนี้ให้ไปดูซิว่าเสียแป้งมีดวงถูกจับหรือดวงตายโหงค่ะ ผมนี่เขาจะเอาวันเดือนปีเกิด ของผู้ร้าย มา คำนวณก่อนมาเลโม่ก่อนคือตามบ้านเราก็คือเลโม่ วันตายวันไหนนี่ออกไปจับ แล้วก็ต้องไปตามทิศทางทิศเทวดา
จะมีคาถาอาคมไปมัดไปจับไว้นะครับ คือเรียกไงว่าไป ไปมัดตีนมัดมัดมือนะครับ
ว่าอยากให้ไปในรถ คือมันมันจะฉายไม่เหมือนกัน นะครับ
คือถ้าได้รู้วันเดือนปีเกิดของผู้ร้ายแล้วก็

คุณจะต้องปลอมตัวเป็นชาวบ้าน

ไม่อย่างนั้นใส่เครื่องแบบไปเต็มยศเนี่ยเขาก็รู้

แต่ว่าลูกชายขุนพันธ์บอกว่าจะสู้กับโจรที่มีคุณสัย
ต้อง คุณ สัย สู้คุณสัย แล้วเขาบอกว่าถ้าโจรนะมีเหล็กไหลนะต้อง คุณไสยใช่ค่ะ
วิธีการจับนะต้องประชิดตัวแล้วคนจับโจรเนี่ยต้องเอาเหล็กแหลมเนี่ย
เสียบเข้าไปที่ก้นของโจร ถึงจะสยบเหล็กไหล
เพราะตาหนุ่ยเล่าว่าพ่อเคยใช้วิธีแบบนี้
เพราะว่าเขาจะฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าต้องประชิดเสียบก้นอย่างเดียว
นะครับนี่คือมุมความเชื่อและมีเรื่องความเชื่ออีกเพราะว่าโอ้โหคุณ
คือบอกว่าทีมล่าเสียแป้งเนี่ยเจอผียกชุดเลย
ผีผู้หญิง เออนี่ฮะ
ไปนอนในขนำปรากฏว่าเจอผีผู้หญิง
นอนกันในขนำไม่ได้ยอมมานอนตรงผืนป่า
ไม่อยู่ในขนำแล้วทีนี้มันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับขนำสองเรื่อง

เรื่องแรกก็คือมีผู้หญิงผิดหวังจากชีวิต
แล้วเป็นผู้หญิงท้องแก่คุณไปผูกคอตายในขนำ
กลายเป็นผีตายทั้งกลมเฝ้าขนำมานาน
ใครขึ้นไปไม่บอกไม่กล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ก็จะไปเจอผีผู้หญิงคนนี้
บ้างก็ว่าจะมาเอาชีวิตบ้างก็ว่าจะมาหลอกมาหลอน
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เพราะมีชาวบ้านที่อยู่ที่นี่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปีสาม
ขนำตรงนี้มีผู้หญิงชาวตำบลช่องอำเภอนายง
ไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบ ปีอาศัยอยู่กับสามี
ทำอาชีพกรีดยางพาราใกล้ขนำเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าวันนั้นเดินไปเหยียบงู
เขาบอกงูเหลือมยักษ์ความยาวห้าเมตร
ขนาดลำตัวเท่าต้นหมากไงคุณ

แต่เธอยังถือมีดกรีดยางต่อสู้กับงู
เอามีดฟันงูงูก็รัดแน่นเข้าไปเรื่อย
จนกระทั่งรัดจนตัวเธอตาย
ส่วนถามว่างูถูกมีดกรีดยางฟันไป
งูก็ตายอยู่ข้างเธอเหมือนกัน

เขาบอกชาวบ้านไม่กล้าขึ้นไปตรงเขาบรรทัศ

บางคนบอกว่าหลอกจนนอนไม่ได้
และในป่าแห่งนี้ก็ยังมีความเชื่อว่ามีงูเหลือมตัว
ดังนั้นไม่มีใครเคยพบเห็นนะ
แต่เป็นที่มาที่ไปในการเล่าเรื่องผีบนเทือกเขาบรรทัศน์
อกจากนั้นยังมีตำนานอื่นอีกเยอะเลยคุณ

เรื่องของการตามล่าเสียแป้งนะฮะ